เราได้นำเสนอนะคะว่าหลายๆคนที่อยู่บ้านเขาก็ upskill
ทำนู่นทำนี่บ้างทำกับข้าวปลูกผักเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ

ใช่แล้วค่ะคนนี้ก็อัพสกิลนี่เลยค่ะสาวโบเมลดานะคะ
เธอบอกว่าใครจะเข้ามาในบ้านแต่ละทีเนี่ยก็ต้องคิดเยอะนะคะ
สาวโบก็บอกว่าคิดมากอยู่เหมือนกันเพราะว่าแอร์ในบ้านมันเสียค่ะคุณ
จะเรียกช่างมานะคะก็ไม่กล้า

ใช่ค่ะเธอก็เลยรับหน้าที่เป็นช่างซ่อมแอร์เองซะเลยนะคะ
แต่พอซ่อมไปซ่อมมาค่ะคุณเจอสาเหตุแล้วที่ทำให้น้ำรั่วแอร์ไม่เย็นนะคะ
แต่สาวโบก็บอกว่าโอ้โหขนลุกไปเลยนะจ๊ะ
เพราะว่าเจ้าตัวปัญหาเนี่ยที่ทำให้แอร์ไม่เย็นก็คือคราบงูค่ะคุณเห็นไหมคะ
เออนี่เลยค่ะคราบงู
เดี๋ยวเราไปดูวินาทีที่สาวโบเจอคลิปกันค่ะ
ท่อแอร์มันน้ำตันนะฮะ สิ่งที่เจอคือ
คราบงู อยู่ในแอร์
นี่คือเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของน้องเขานะคะ

ไง โอ้พี่เชอรี่คะขนลุกอะ คือเห็นข้างูเนี่ยพอเข้าใจนะแล้วไอ้ตัวงูมันอยู่ไหนอะน้อง นั่นน่ะดิถ้าตัวงูไปซ่อนอยู่ที่ไหนก็ต้องระวังระวังนะคะพี่เพราะว่าเผื่อมันจะจับมา
เราได้นะคะแต่ว่า บ้านสาว
โบเนี่ยเขาแบบเออมีงูเข้าบ่อยนะคะ ใช่เลขที่บ้านสาวโบเลขที่อะไรน้องปันรู้ไหม นั่นเองค่ะแฟนๆรู้ฝากบอกด้วยนะคะ